นักร้องสาวน้ำหวานซาซ่าและคุณแม่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่น่าเศร้าใจ
สะเทือนใจจริงเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเขาชอบส่งของไปช่วยเหลือทหารใน
พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วคุณแม่บอกว่าเศร้ามากเพราะรู้ว่าของที่ส่งไป ค่ะ
ไม่ได้ไปถึงมือทหารในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ แต่กลับมีข้าราชการบางคนปาดหน้าเอาของไปใช้เองค่ะ
เรื่องราวนี้เผยแพร่ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของพลอยเจริญปุระ คุณแม่ของนักร้องสาวน้ำหวานพิมราเจริญภักดีหรือน้ำหวานซาซ่านะคะ
ก็เล่าว่าได้ส่งของบริจาคไปช่วยเหลือทหารชายแดนภาคใต้ แต่ได้ไปรษณียบัตรกลับตอบมาจากนายทหารบอกแบบนี้ค่ะว่า
ไม่เคยได้รับสิ่งของเลย เพราะว่ามีข้าราชการบางคนนำของบริจาคไปใช้เองค่ะ
ข้อความในไปรษณียบัตรเขียนไว้นะคะว่าผมขอขอบคุณในความห่วงใยทหารชายแดนใต้
แต่คุณไม่รู้หรอกว่าสิ่งของที่คุณส่งมาให้เขากินเขาใช้ ส่งกลับบ้านแค่ สี่ถึงห้า คนเท่านั้น เป็นข้าราชการด้วย
เขาไม่เคยแบ่งปันส่วนรวมเลย ทั้งที่มันน่าจะเป็นของส่วนรวม ผมว่าถ้าคุณห่วงใยทหารชายแดนใต้ ทำวิธีอื่นดีกว่าครับ พวกผมไม่เคยได้เลยครับ
โอ้โห อ่านแบบนี้แล้วเป็นไงล่ะคุณแม่ที่ส่งของไปเป็นประจำบอกว่าเสียใจ เศร้าใจ
คุณแม่บอกสะเทือนใจมากเพราะว่าตั้งใจจริงๆอยากจะช่วยเหลือทหารภาคใต้แต่ส่งของไปเขาไม่ได้รับ
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปพูดคุยน้องน้ำหวานซาซ่านะคะ
ก็ได้ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าทางครอบครัวก็จะส่งสิ่งของไปช่วยเหลือทหารภาคใต้
ผ่านทางโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเป็นประจำ
แต่ว่าในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเห็นข้อความที่แชร์ใน เฟซบุ๊ก
ว่ามีการเปิดรับบริจาคสิ่งของไปยังค่ายทหาร สิบสี่ ฐาน
คุณแม่ก็เลยทำสบู่สมุนไพร หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก้อน
ส่งไปให้ทหารในพื้นที่ภาคใต้ด้วยความตั้งใจจริงๆอยากให้ทหารได้ใช้
แต่ส่งไปแล้วติดตามข่าวผ่านทางเฟซบุ๊คของค่ายทหาร
ก็ไปถามได้รับของหรือยัง
สอบถามว่าได้รับของที่ส่งไปหรือยัง

อ่านแล้วน้ำตาไหลเพราะว่าเสียใจอะคือเสียกำลังใจ

สัปดาห์หน้าก็จะส่งสบู่ไปให้ทหารอีกนะคะ
จะไปส่งที่โรงพยาบาลฐานผ่านศึก
ก็เลยอยากจะออกมารณรงค์ว่าสิ่งของต่างที่ส่งไปช่วยเหลือ
ไม่ว่าจะช่วยเหลือที่ไหนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ที่อยากจะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน
คนที่เขามีความต้องการอยากได้สิ่งของนั้นจริง
เพราะสิ่งเหล่านี้คือกำลังใจให้กับคนในพื้นที่ห่างไกล
ดังนั้นส่งไปแล้วอยากจะให้ไปถึงมือจ
ริงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ช่วยดูแลตรวจสอบให้หน่อยนะ คะ อืม ค่ะ